มาดูเรื่องนี้นี่ก็ถุงดำนะคะผู้กำกับโจ้และพวกค่ะคุณผู้ชม
วันนี้ชุดฮานุมานกองปราบคุมตัวภูมิกับโจ้
กับพวกเจ็ดคนออกจากเรือนจำกลางพิศนุโลก
มาที่เรือนจำคลองเปรมนะคะหลังจากที่ จากการสอบสวน
มีการพลิกลิ้นปฏิเสธคำให้การเดิมโดยอ้างว่ายังไม่ได้เซ็นรับข้อหานะคะ
ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศเมื่อช่วงเช้า
ที่พลตำรวจตรีจีรภพภูริเดชรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
สั่งการให้ตำรวจชุดสืบสวนกองปราบราม
และกำลังตำรวจฮานุมานกองปราบนะคะติดอาวุธครบมือค่ะ
ควบคุมตัวพันตำรวจเอกทิติสันอุทนผลหรือผู้กำกับโจ้อดีตผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์พร้อมพวกรวมเจ็ดคนออกจากเรือนจำกลางจังหวัดพิษณุโลกไปที่เรือนจำกลางคลองเปรมกรุงเทพเพื่อรอการดำเนินคดีนะคะหลังจากที่มีการโอนสำนวนการสอบ
สวนมาอยู่ในความดูแลของกองปราบปรามนะคะ
ขบวนก็มีรถวิทยุกองปราบค่ะขับนำตามด้วยรถกรมราชทัณฑ์
แล้วก็มีรถตู้หนึ่งคันรถกระบะควบคุมผู้ต้องขังหนึ่งคัน
ซึ่งเป็นรถที่ควบคุมภูมิกับโจ้พร้อมพวกเจ็ดคนอยู่นะคะ
ตามรถตู้หน่วยปฏิบัติการพิเศษฮานุมานกองปราบรามขับประกบมาด้วย
เมื่อรถขับมาถึงหน้าประตูทางเข้าเรือนจำกลางคลองเปรม
เจ้าหน้าที่กันผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะแล้วก็เปิดทาง
ให้รถควบคุมผู้ต้องขังของเรือนจำกลางพิศนุโลกเข้าไปข้างในนะคะ
เนี่ยค่ะ ก่อนหน้านี้มีรายงานบอกว่าเมื่อคืนนี้
ชุดสืบสวนสอบสวนได้เข้าไปสอบปากคำผู้กำกับโจ้

ในเรือนจำกลางจังหวัดพิศนุโลกผ่านวีดีโอคอนเฟอเรนซ์นะคะ
ปรากฏว่าผู้กำกับโจ้ให้การปฏิเสธในคำให้การเดิมทั้งหมดค่ะ
การตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์นั้นเขาไม่ได้เซ็นชื่อรับทราบข้อกล่าวหาค่ะ
ในวันจันทร์ที่ หก กันยายนที่จะถึงนี้นะคะ พนักงานสอบสวนกองปราบปราม
ก็จะนำตัวผู้กำกับโจ้กับพวกยื่นผัดฟ้อง ฝากขังต่อศาลอาญาคดีทุจริตค่ะ
ขณะที่ทนายความของภูมิกับโจ้ค่ะนายโชคชัยอ่างแก้ว ครับ
พูดแบบนี้นะคะบอกว่าการโอนคดีเข้ามาพิจารณาที่ส่วนกลาง
รวมทั้งการโอนย้ายผู้กำกับโจ้กับพวกมาควบคุมตัวที่เรือนจำคลองเปรม
นับเป็นเรื่องที่ดีเขากับทีมทนายความของผู้ต้องหารายอื่น
จะได้สะดวกในการเดินทางเข้าเยี่ยมและพูดคุยเรื่องแนวทางการต่อสู้คดี
รวมถึงสะดวกในการเดินทางไปศาลด้วยนะคะ
ส่วนการยื่นขอประกันตัวภูมิกับโจ้ตอนนี้ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้นะคะ
ก็มีการปรึกษากับพ่อแม่แล้วก็น้องสาวของภูมิกับโจ้ตลอดเวลา
เพราะว่าคดีนี้เป็นคดีดังสังคมสนใจ
ผู้ต้องหาก็เป็นตำรวจหลายคนด้วยนะคะ
แล้วก็เปิดเผยค่ะบอกว่าเมื่อช่วงสัปดาห์ก่อน
เขาได้เข้าไปเยี่ยมภูมิกับโจ้ที่เรือนจำกลางจังหวัดพิศนุโลก
ก็มีร่างกายและจิตใจปกติดีค่ะ
อาจจะผอมลงบ้างเป็นเรื่องธรรมดาของคนมีความทุกข์ใจอยู่
ก็ทานข้าวได้น้อยนะคะ
ภูมิกับโจ้เนี่ยบอกกับตนเองก็คือทนายความเนี่ยนะคะ
บอกยืนยันว่าไม่ได้เป็นโรคไบโพล่า
ส่วนที่ตำรวจเข้าตรวจค้นในห้องพักในคอนโดมิเนียม
แล้วไปเจอยาประเภทคลายเครียดเนี่ย
ก็บอกว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกคนอาจจะมีความเครียดบ้าง
แล้วกินยาเพื่อผ่อนคลายให้นอนหลับพักผ่อนได้เต็มที่

นี่ค่ะก็เป็นสิ่งที่วันนี้ทนายความเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะคะ

วันนี้นางจันจิราธนพัฒน์นะคะ
อายุห้าสิบสี่ปีเป็นแม่ของนายมาวิน
ผู้ต้องหาคดียาเสพติดซึ่งถูกผู้กำกับโจ้และพวก
ใช้ถุงคลุมศีรษะจนขาดอากาศหายใจเสียชีวิต
วันนี้เธอเข้าพบนายสมพงษ์เย็นแก้ว

ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับอายการนะคะ
แล้วเปิดใจกับสื่อมวลชนบอกว่าตอนแรกกังวล
กลัวว่าภูมิกับโจ้จะหลุดคดี
แต่เมื่อมีอายการเข้ามาช่วยเหลือก็มั่นใจขึ้น

บอกว่าอยากจะถามผู้กำกับโจ้

ถ้าไม่ทำเขาต่อให้เขาติดคุกตลอดชีวิต
แม่ก็ยอมอย่างน้อยก็ยังได้เห็นหน้ากัน
นี่แหละว่ามาทำแม่ทำลูกแม่ทำไมอะไรอย่างเงี้ยถึงจะผิด
จริงติดคุกตลอดชีวิตแม่ก็ยอมไง เขาไม่น่าทำเขาก็บอกว่าเขาก็มีลูกอะไรเขาไม่น่าทำ

คดีที่เกี่ยวเนื่องและจะเป็นข้อหาใหม่นะครับ
ของอดีตภูมิกับโจ้กับดาบโบ้ด้วย
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ

ไว้ในครอบครองกับอดีตภูมิกับโจ้กับดาบโบ้
จำได้ไหมฮะที่เมื่อวานนี้เขาไปค้นคอนโด

แล้วไปเจอยาเสพติดอยู่จำนวนนึงนั่นแหละครับ

พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
ในฐานะหัวหน้าชุดสืบสวนคดีอดีตภูมิกับโจ้
บอกว่าการเข้าตรวจค้นห้องพักของอดีตภูมิกับโจ้
และบ้านพักของดาบตำรวจวิสุทธิ์บุญเขียวหรือดาบโบ้เมื่อวานนี้
พบยาเสพติดซุกซ่อนอยู่จำนวนนึงนั้น
ผู้ต้องหาทั้งสองให้การปฏิเสธครับ
ส่วนจะเป็นของกลางที่ตรวจยึดมาหรือเปล่า
เบื้องต้นยังไม่สามารถระบุได้
รอการสอบสวนจากพนักงานสอบสวน
แต่แต่เตรียมพิจารณาแจ้งข้อหามียาเสพติด
ไว้ในครอบครองเพิ่มเติมกับอดีตภูมิกับโจ้

ตำรวจอีกหกนายที่เป็นชุดจับกลุ่ม
ก็ได้เรียกมาสอบปากคำในฐานะพยานแล้ว
เบื้องต้นนะครับก็ยอมรับว่าเป็นชุดจับกลุ่มจริง
ไปจับมาด้วยกันนี่แหละแต่ส่งมอบผู้ถูกกล่าวหา
ทั้งสองเนี่ยให้กับชุดจับกลุ่มของอดีตภูมิกับโจ้
ไปขยายผลคดียาเสพติดแล้ว
ที่จะไปทำให้ถูกผู้ถูกกล่าวหาเสียชีวิตนั้นเนี่ย
เบื้องต้นนะครับไม่พบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องนะฮะสำหรับชุดจับกลุ่มหกนายครับ